ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่อาศัยเพียงความถนัดความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว
แค่ทำให้ได้เพียงสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับโจรปล้นสิบครั้งไม่เท่าไฟไหม้ครั้งเดียว
แต่การเริ่มต้นเป็นหนี้นอกระบบเพียงครั้งเดียว
ก็อาจทำให้ชีวิตของคนทั้งครอบครัวอยู่ร้อนนอนทุกข์เหมือนโดนไฟไหม้ทั้งเป็น
เราไปชมเรื่องราวนี้พร้อมกันครับ
ชีวิตผมเพิ่งเคยเป็นหนี้ครั้งแรกตอนอายุสามสิบห้า มันทำให้ผมเครียดมาก
ผมต้องหาเงินมาจ่ายดอกวันละพันกว่าบาท
หนำซ้ำแม่ผมก็มาล้มป่วย เป็นหลายโรคทั้งเบาหวานความดัน เส้นเลือดสมองตีบโรคไตขั้นที่สี่
แต่ผมก็ไม่มีเงินจะพาแม่ไปรักษา
จะไปไหน อย่ามายุ่ง อยู่ก็มีแต่หนี้แต่สินจะอยู่ทำไมเคลียร์กันให้จบไปต้องมา พูด ปัญหามัน รุมเร้า ชีวิตผมมากเลย ครอบครัวทะเลาะกัน ทำให้ผมมองไม่เห็นอนาคตของวันพรุ่งนี้

ผมก็จะอดทนสู้ และพาครอบครัวของผมผ่านพ้นปัญหาตรงนี้ไปให้ได้
ในครอบครัวผมตอนนี้เป็นหนี้นอกระบบ

เราไปกู้เงินนอกระบบเพื่อจะมาลงทุนค้าขายห่อหมก
ห่อหมกมีนะคะห่อหมกจ้า

ห่อหมกนี่เหลือนี่ผมก็ในครอบครัวกินกันเป็นอาทิตย์
หมุนไม่ทันอย่างนี้เราก็ต้องไปกู้เพิ่ม
เพื่อจะมาลงทุนขายสาระเป๋าขนมจีบ
จะได้ให้มันมีเงินทุนเพื่อจะส่งดอกแต่ละวัน
พอขายซาลาเปาขนมจีบแล้วมันก็ไม่พอจ่ายดอก
ก็เลยคุยกันดูว่าเราทำอะไรเป็นก็คือป่อเปี๊ยะทอด
ลูกสาวของผมนี่ช่วยลอกแผ่น
ผมกับแฟนก็ผัดไส้วุ้นเส้น
บางทีแม่ก็ช่วยห่อช่วยอะไรบ้างครับ
แต่ว่าไม่ได้ให้แกนั่งนานเพราะว่าแกป่วย
มันก็ได้เพิ่มมาก็แค่ส่งเขาแต่ละวันครับ
ผมนี่ต้องหาเงินส่งดอกแต่ละวันเนี่ยวันละหนึ่งพันหนึ่งร้อย
มันไม่ได้ลดต้นไปเลยเหมือนกับว่าเราหาส่งแต่ดอกลอยๆ
จากที่เริ่มมีหนี้มีสินรายวันแล้วก็เข้ามาเก็บทุกวันเนี่ย
ผัวเมียนี่ต้องทะเลาะกันหันหน้ามองหน้ากันไม่ได้เลย

มันก็ต้องช่วยกันไม่ใช่ก็เป็นก็ เป็นไปด้วย กัน หาตังค์ได้ก็มีแต่ใช้แต่นี่แต่นี่ อย่ามายุ่ง ไม่ ไปเคลียร์กัน ให้จบ ไม่ต้อง มายุ่งเลยก็ สงสารลูกกลายเป็นว่าก็ต้องทะเลาะกันกับเมียเขาเพราะ

มีให้ลูก
กับแม่ทะเลาะกัน หนูก็เลยพูดว่าใจเย็นๆอดทนไว้ ไม่ทะเลาะกันแล้วนะ จ้าลูก โอ้ขอโทษลูก จ้าจ้า

ผมก็เครียดเรื่องแม่ด้วย
เพราะว่าแม่แก่แล้วมีทั้งโรคเบาหวาน

เราไม่มี เงินพาแกไปฟอกไต
ป้าป่วยเป็นหลายโรค

โรคไตนี่ปวดหลัง

มันปวดตั้งแต่สมองลงมาเลย
ก็มีพี่ต้นที่ว่าไปมาหาสู่ดูแม่ทุกอาทิตย์
แกทำขนมกล้วยขายแล้วก็รับพวกขนมไส้ขาย
ก็เจียดกำไรเล็กๆน้อยๆตรงนั้นมา
ให้แม่ไว้ใช้บ้างอะไรบ้าง
บ้านผมกับน้องชายกับแม่เนี่ยอยู่ห่างกันก็ประมาณเจ็ดกิโล
แม่ผมเขาก็มีโรคประจำตัวหลายโรค
เป็นห่วงสุขภาพก็เลยต้องทำอาหารที่เกี่ยวกับสุขภาพ
ต้มมะละใส่โครงหมูมาให้แม่
จะได้ควบคุมน้ำตาลด้วย
แม่ต้มมาละหนูวางไว้เนี่ยนะ

เขาจ้างไปทำกับข้าวก็ไป
เขาจ้างไปทำงานก่อสร้างก็ไป
เศร้าใจสุดก็คือว่า
เห็นลูกตัวเองอยากกินนม
นมกับขนมลูกเราสักยี่สิบ

ไม่มีเหลือซื้อให้ลูก
ร้องไห้เสียใจกะจะทิ้งภาระไว้ข้างหลังแก้ไข
พอดีลูกสาวครับเดินออกมาจากบ้านเห็นผมนั่งร้องไห้
ขึ้นมานั่งตักแล้วก็ เช็ดน้ำตากันนะพ่อ
ลูก ไม่ต้องร้องนะ จ้ะ

หนูก็ไปปอบพ่อหนูก็ร้องไห้เหมือนกัน
เห็นน้ำตาลูกปุ๊บมันก็เลยเป็นแรงผลักดันว่าทิ้งเขาไม่ได้
อดทนทุกวันนี้ก็เพื่อลูก

เวลาลูกเต้นเวลาลูกเล่น

สิ่งแรกที่ต้องการทำเลยคือ

ผมคงจะสบายใจมากกว่านี้ครับ
ชีวิตที่มันไม่มีหนี้ผมว่า มันหายใจอิ่มกินอิ่มนอนหลับ
ถ้ามีเงินใช้หนี้หมดแล้วจะไม่กลับไปตุนตันอีก
หนี้สินมันทำให้ครอบครัวแตกร้าว มันทรมานมาก
ขอ
ต้อนรับครอบครัวของคุณเอกจากจังหวัดชนบุรีครับ

เดี๋ยวคงต้องพูดคุยถึงวิกฤตของครอบครัวเรา

คือนี่เกิดขึ้นจาก เราไม่ได้ขายของในโรงพยาบาล เพราะว่าเขาปรับปรุงสถานที่
ทีนี้เราก็เลยมาปรึกษากันในครอบครัว กู้หนี้เจ้าแรกมาสักก้อนหนึ่งก็คือเอามาลงทุนห่อหมก
ก้อนแรกนี่กู้มาประมาณหมื่นกว่าบาทครับ

ช่วงนั้นเงินเงินที่ว่ากู้เข้ามา มันเป็นช่วงปลายเดือนด้วยแล้วก็มีรายจ่ายที่ว่านอกเหนือจากการลงทุนแล้วอะ ครับ
มันก็มีรายจ่ายส่วนต่างอีกเป็นค่าน้ำค่าไฟด้วย

แล้วซื้อกินด้วยจ้ะแล้วค่าเช่า
เอาในก้อนที่กู้มานี่แหละก็คือต้องไปเป็นค่าใช้จ่ายด้วย
สรุปอาชีพเราก่อนว่าตอนหลังจากออกจากโรงพยาบาลมาแล้วเนี่ยครับมีห่อหมก
มันโถเฉลี่ยแล้วมันก็ยังไม่พอส่งแล้วก็ค่าใช้จ่ายในบ้าน
เสร็จแล้วกลับมาไม่ได้มานอนที่บ้านนะครับไม่ได้อยู่เฉยนะก็ยังไปรับจ้างอีก
ถ้าพักพวกมาตามไปจ้างเป็นลูกมือ
ก็ไป ไปครับไปหมด อะไรที่ได้เงินสดแต่ละวันผมไปหมด
เงินที่ผมส่งไปวันละพันหนึ่งร้อยเนี่ย มันเป็นแค่ดอก ต้นไม่ได้ลดเลยครับ
นี่หมายถึงว่าเจ้านู้นด้วยเจ้านี้ด้วยเจ้า

ก็แล้ววันไหนถ้าหาไม่ทันทำยังไงกันครับ
ก็ขายของในบ้านเลยช่วงหลังมานี่คือไม่ไหวแล้วคือเราหาไม่ทัน
อะไรที่มีค่าถ้วยชามสากคกเคิกของที่แม่เขาสะสมมาเนี่ย
อะไรเป็นเงินได้หมดขายหมดครับ
คือก็ต้องขายเพื่อเอาเงินไปให้เจ้าหนี้เขาก่อน
ครับ สี่เจ้านี่เวียนกันมา เช้าบ่าย เย็นมืด

มันเครียดจนถึงขนาดว่าเริ่มมีปากเสียงกันแล้ว
ใครเป็นคนที่ขึ้นก่อนในวันนั้น

เห็นบอกว่าพี่เจี๊ยบก็ไม่ไหวเหมือนกันอยากหนีไปไหนเลยเหรอครับวันนั้นน่ะ
คือจบตั้งตรงนั้นเลยคือจะกลับไปอยู่บ้านนอกแล้วคือไม่เอาแล้ว
เหนื่อยเหนื่อยมากหาตังค์มาได้เท่าไหร่เราก็ต้องมาให้เขาหมด
เช้าเอาโผล่มาแล้วสองร้อยสายมาหน่อยมาอีกแล้วหาไม่ทันเลย
แต่ช่วงเย็นมายิ่งห้าร้อยเลย
แต่โชคดีนะครับที่วันนั้นฟ้ายังมีตาก็คือทุกคนยังมีสติกลับมา

พี่เอกมีอะไรอยากจะบอกกับผู้หญิงคนนี้ไหม

อยากจะสัญญาอะไรกับเขาไหมเชิญเลยครับ

อนาคตแต่ละวันของพรุ่งนี้และอนาคตต่อไปยังมองไม่เห็น
แต่ว่า ขอบคุณที่ว่า ยังอยู่สู้กับเรา
อยู่สู้เพื่ออาจจะมีวันพรุ่งนี้หรืออนาคตของเรา
สิ่งที่เธอให้เรามันเกินกับคำว่ารัก
ก็มันไม่มีคำอะไรจะเปรียบกับการกระทำของเธอที่อยู่กับเราทุกวันนี้
เรา ขอบขอบใจที่อยู่กับเรา เท่าทุกนาทีนี้
และอยากให้รู้ไว้ว่า เราจะไม่ถอย มันต้องมีสักวันหนึ่งที่เป็นของเรา
ก็ตั้งแต่อยู่ด้วยกันมา แต่ก่อนเราก็ไม่มีหนี้มีสินอะไรนะคะ
ก็ไม่เคยทะเลาะกันเลยก็อยู่กันแบบอย่างมีความสุข
รักมากค่ะรักเอกมาก ก็คิดว่าสักวันนึงมันก็ต้องดีขึ้นเขาอาจจะหงุดหงิดเรื่องโรคประจำตัวด้วย
หรือว่าเรื่องฐานะการเงินทางบ้านมีปัญหาในใจก็คิดว่าความอดทนมันจะชนะทุกอย่าง
แต่ไม่หนีบอกว่ารักเอกมาก

ขอบใจ

พ่อเคยแอบไปร้องไห้เหรอลูก

เปล่าบอกพ่อว่าไงลูก

จะไม่เป็นเด็กดื้อต่อไป
รักป้าป๋า รักครอบครัวหนู

ขอโทษลูก แต่ละวัน แม้แต่ตังค์จะซื้อนมขนมไม่มีให้หนู
ป๋าขอโทษ แต่ป๋าจะไป สู้ จะสู้เพื่อน้องเปล่า
นะ ป๋าไม่ทิ้งเปาลูก ขอบใจนะลูกนะ
ย่าพันธุ์ ย่าห่วงอะไรมากที่สุดครับตอนนี้
สงสารเขาเวทนาเขาเขาไม่น่ามาเจอแบบนี้
ก็ช่วยอะไรลูกไม่ได้ ได้แต่มองใจแทบจะขาด
หมดของไม่เป็นไรหรอกแต่มันไม่จบ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงตื่นมา
ก็ เข้าหัวใจแล้ว ย่า ปล่อยให้ลูกชายและคนในบ้านแก้ไข จ๋า
ผมเชื่อว่าต้องผ่านไปได้ย่าดูแลกำลังใจตัวเองให้ดีนะครับ
ไม่ให้ตัวเองซุดเท่านั้นแหละ นะแล้วก็ต้องทำไปตามกติกาในวันนี้
ก็คือตอบโจทย์สี่ข้อผมขอให้อนิสงฆ์ที่คุณมาถ่ายทอดเรื่องราว
สู้ชีวิตในวันนี้นะครับให้คุณได้หมดหนี้หมดสินเร็ววันเร็วคืนด้วยนะครับ
คุณผู้ชมครับโรคหนี้เป็นแล้วหายากแล้วก็ไม่มีใครอยากจะเป็นแน่นอน
ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับแต่ก็ใช่ว่าเป็นแล้วจะไม่มีวันหาย
ช่วงหน้าครับเรามาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของคุณเอกจากชนบุรี
ให้สามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อเพื่อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทในเกมต่อชีวิต

ฟังมาตั้งแต่สาวยันแก่ นี่ถ้าพี่สุนารีได้ยินเนี่ยคงจะดีใจ
แกเสร็จไม่เสร็จฉันไม่รู้ฉันไปแล้วปั้งหยุด